กว่าจะได้หนึ่งไมค์หนึ่งข่าวมาเสิร์ฟหน้าจอแบบนี้

วันนี้เรารวบรวมนะคะช็อตเด็ดช็อตฟิล
คู่ซีดาราป่วนไม้เดี่ยวพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
จะมีใครกันบ้างไปชมสกู๊ปพิเศษกันเลยค่ะ เป็นฉันมันผิดตรงไหนชีวิตฉันใครกำ
กับ เป็นฉันใครจะยอมรับ โอ้ยคุณผู้ชมเป็นพี่แจ๊กกะลีนมันผิดตรงไหนกันคะเนี่ย
เวลาไปสัมภาษณ์ดาราไมเดี่ยวก็มักจะเจอเขาเข้ามาป่วนกวนกัน
หน้ากล้องหน้าไมค์แบบไม่เกรงใจไม่กลัวความหล่อ
มันจะสูญหายไปเลยเพราะคุณ

ก็เลยมากล้ากวนป่วนทำลายสมาธินักข่าวอย่างพี่แจ๊กกะรีนกันหน่อยค่ะ

เหตุเกิดในงานแข่งฟุตบอลช่องสามเนี่ยแหละค่ะ
ระหว่างที่พี่แจ๊กกะลีนกำลังยืนสัมภาษณ์เฮียหนวด

ไม่รู้ตาเกรทวรินทรโผล่มาจากไหน

แล้วก็กระโจนเข้ามาแย่งซีนเฉยเลยค่ะ

โอ้ยเวียนหัวแท้เนาะ
ความจริงแล้วก็เดี๋ยวมีดูคุยกันครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้กำหนดก็ยังไม่ได้กำหนดเต็มที่ครับผม คนดีที่ไหนจะมี เออคนดีที่ไหน ไงขายสปอนเซอร์ ไม่แพงอย่างที่คิดนะทุกคนถูกต้องครับ ผมเข้าได้คนดีที่ไหนคุณคิดดูคุณซื้อน่ะรายการเดียวคุณได้ห้าคนน่ะ บอยปกรณ์อย่างเงี้ยเกรทวรินทร์เจมส์จี ใช่แล้วแบบขายของแบบโอ้โหฮาเจมจี
ต่อกันที่พระเอกคู่ซีคู่ใหม่
พีชพัชระและโก้วสิน
ที่ขึ้นชื่อรือชาเรื่องความเกลียนค่ะ
ชอบทำโฟโต้บอมแย่งซีนกันลงไอจีตลอด

ใหม่เนี่ยแหละค่ะระหว่างที่พี่แจ๊กกะลีนกำลังสัมภาษณ์
หนุ่มโกวสินอยู่นั้นจู่พีชก็พุ่งตรงมาแก้ข่าวเลยค่ะ
คือตะโก้น่ะแกเมาส์อยู่ว่าพีชชอบแกล้งแล้วคุณผู้ชม
คือตาพีชอยู่ไกลอยู่ตรงแก๊กดรอปห่างออกไป
ตั้งสองสามวาก็ยังจะอุตส่าห์ได้ยินค่ะ
ได้ยินดังว่าบุกเข้ามาเลยค่ะความปวดมันเกิดขึ้นหน้าใหม่อีกแล้ว

ผมมีแต่คนโดนแกล้งเนี่ยผมชอบโดนพีชแกล้ง
ชอบโดนพีทแกล้งอะ เออ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าจับก้นพีทไม่เอาโอ๊ย อะไรแกล้งอะไร ผมมืออยู่นี่ผมเคารพพี่เสมอ แต่ว่าผู้จัดการ เหรอเหรอเหรอ

ปิดท้ายกันที่คู่ซีรุ่นใหญ่ใจ
พี่ก๊อฟเบนจพลกับพ่อป๋องกะพล
คู่นี้เขาเจอกันทีไรโอ้โหมีแต่เรื่องปังปังปังปีนาศ
วันนั้นนะคะพี่แจ๊กกะรีนยื่นไมค์สัมภาษณ์
พี่ก๊อฟอยู่ดีแล้วพอพ่อป๋องเหลือบเห็นเข้าเดินเข้ามาก็โวยวายใส่พี่ก๊อฟ
ก๊อฟก็โวยวายใส่โอ้โหชวนกันแบบลากกันมาเตะต่อยกันหน้ากล้องเลยคุณผู้ชม
เตะจริงเตะปลอมไม่รู้ รู้แต่ชุนละมุนขนาดไหนโอ้ยปวดหัวจริงๆ
พ่อมาสายอะ พี่น็อตมองเลยอะ

สปอนเซอร์กูเลยนะคุณสายอะ ไม่ใช่ ลวนลามเลยใช่ไหม

เป็นนักข่าวมันไม่ง่ายนะชีวิตน่ะ
มันดูวุ่นวะวุ่นวายเนอะมันดูควบคุมอะไรไม่ได้เลยอะ ค่ะ
แต่ละคนแต่ละไมค์แต่ก่อนจะได้สัมภาษณ์แต่ละข่าวคุณผู้ชมมันผ่านอะไรมาเยอะนะ
เห็นหน้าจอออนประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยเราต้องผ่านเรื่องราวเยอะมาก
รวมไปถึงการร้องเพลงที่เพี้ยนเมื่อสักครู่ด้วยนะคะ
เป็นฉันมันผิดตรงไหนชีวิตฉันใครกำกับ

เป็นแล้วเป็นอะไรไม่หยุดร้องสักทีปวดหัว
แซวเล่นหยอกเฉย